แล้วเจอเรียกแบบเหมา

แต่ว่าเนี่ยที่จะให้ดูคลิปต่อไปนี้

มิเตอร์กันหรอก เออ แถวนี้นี่แถวไหน เออ เอาเอาเอา แสดงว่าแถวนั้นทุกคันเลยหรือ
สาวนะกำลังช่วยกันยกกระเป๋าลงจากแท็กซี่เขียวเหลืองคันนี้

ไม่มีหรอกแถวนี้เขาไม่กดมิเตอร์กันหรอก
แล้วก็บอกด้วยว่ารับคนต่างชาติมันต้องเหมาทั้งนั้น
เธอเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกโกรธมาก

ยิ่งพอเห็นมีชาวต่างชาติเข้ามาด้วยก็จะคิดเงินเพิ่มสองร้อย

แล้วไล่ลงแบบนี้แฮชแท็กบอกว่าแถวประตูน้ำนะนะ
ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็บอกว่าอุ้ย

จนเดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่เขาไม่ไปเรียกแท็กซี่แถวนั้นละ
แล้วก็แนะนำให้แจ้งทางกรมการขนส่งทางบกด้วย
อาจจะให้ลงโทษโชเฟอร์รายนี้
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมานะ

บอกพี่กัดมากันหลายพื้นที่เลยค่ะ
บอกว่าที่อำเภอบางพลีมีเยอะ
ที่เป็นแบบเหมาแบบไม่กดมิเตอร์
หน้าฟิลเจอร์แบบเหมาไม่กดมิเตอร์
ช่วงดึกถึงหกโมงเช้า

หรือถ้าให้ดีก็บอกทะเบียนรถด้วยก็ดี
เพราะว่าคุณผู้ชมกองตรวจการ
กรมการขนส่งทางบกเขาก็เคยปรับมาแล้วนะ
พวกมิเตอร์เหมาจริงก็จับมาตลอดแหละ
ก็ปรับไปเป็นพันเหมือนกันนะ เมื่อกี้เมื่อกี้ตั้งแต่ไหนนะ เออเทรดเขา ตั้งแต่ World Trade
เปลี่ยนเป็นเซ็นทรัลเวิลด์แล้วเนาะ เขาเปลี่ยนนานแล้วพี่ เออ ขึ้นแท็กซี่อย่าไปพูดนะ มาจาก World Trade จะไป World Trade เนี่ย โอ้ ตายแล้ว เราเกิดมายุค World Trade นี่หว่า เขินแทนเลย